ฮาโลวีนแบบนี้ขอพาไปดูเรื่องราวน่ารักของการแต่งตัวเป็นผีวันฮาโลวีน
คุณผู้ชมก็ส่งกันมาเยอะมากเลยนะคะ
วันฮาโลวีนแบบนี้บอกเลยนะมีคุณแม่ท่านหนึ่ง
เธอส่งลูกสองคนเข้าประกวดแต่งกายด้วยชุดฮาโลวีนไปดูซิว่าจะน่ารักหรือน่ากลัว

สบายสินะดูสิ

โอ้โหแต่งเต็มขนาดนี้ยอมใจคุณแม่จริง
คุณแม่สุรัตนาเจ้าของเฟซบุ๊คสุรัตนาสวัสดิกิจนะคะ
โพสต์แคปชั่นพร้อมภาพนิ่งของลูกชายสองคน
แต่งตัวไปประกวดหนูน้อยฮาโลวีน
ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลโคราชนะคะ

แต่ละคนนี่โอ้โหเต็มมาก
ดู น้องคนนี้ ทำตาเหลือกด้วย มาแพ็คคู่เห็นไหม ใช่ เออ

ชื่อว่าอาเฟย์กับอาฟงนะคะ

ใช่แล้วนะคะคุณแม่เขาจัดเต็มแบบ

แต่ดูน้องเขาก็มีความสุข ใช่น้องเขาดูยิ้มเหรอ?
ยิ้มเขาก็มีความสุขอยากจะแต่ง
นะคะแล้วก็มีกรอบรูปหน้าศพด้วย
ถือกระถางทูบมาด้วยอะคุณโอ้โหตอนยืนนิ่งๆอะน่ากลัวเหมือนกันนะเอาจริง ครับ
ส่วนน้องอาโฟงมาในธีมผีในโลงนะคะ
ก็มีผ้าขาวผ้าห่อศพมัตตสังเดินตัวตึงเลย
ตัวตึงเพราะอะไรผ้ามันขึงเอาไว้อะ
ตัวตึงจริง ใช่ตัวตึงโคราช
นี่ผีทั้งสองตนน่ารักมากๆเลย
คือทั้งน่ารักทั้งหล่อนได้เสียงกรี๊ดจากกองเชียร์ไปล้นหลาม
แต่สุดท้ายนะคะน้องอาเฟย์เนี่ยคว้ารางวัลที่สามไปนะ
ส่วนน้องอาฟงไม่ได้รางวัลแต่บอกเลยว่าทั้งสอง
ชนะใจกองเชียร์และชนะใจพวกเรามาก
คุณแม่บอกว่างานนี้ไม่ได้เน้นรางวัล
เน้นสร้างตำนาน นี่
ตำนานอยู่ตลอดไปแล้วค่ะคุณแม่ค่ะน่ารักมาก
คือชาวเน็ตชาวโซเชียลเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปแชร์
เข้าไปเทใจให้กับความทุ่มเทของคุณแม่แล้วก็น้องมากนะคะ
จริงแล้วหนูน้อยก็มาประกวดกันอีกเยอะแยะมากมายแหละ
แต่อันนี้ดูเป็นแบบมาเป็นแพ็คคู่ไงก็เลยดูมีสีสันแล้วดูเข้าธีมด้วยนะคะ
บางคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาว่า อะ งานไม่ใหญ่แน่ เออ

ก็ง่ายไงแค่ผ้าขาวอย่างเดียวเอง
แต่น่ารักต้องยอมใจในไอเดียของคุณแม่จริงเนอะ

ก็คือ นะสองคนเนี่ยอย่างสง

โค้ง อาจารย์

อาจจะมีสีสันการแต่งกายสนุกมาให้เราดูอีกนะ